เสียดายคุณผู้ชมแซวมาจนเขินเลย
บอกว่าให้เดาไงว่าอันนี้มันคือจราเข้หรือตัวเงินตัวทอง

ภาพมันให้เดาแหละแต่ตัวหนังสือที่ชี้มานี่สิ
มันจิ้มไปแล้วแต่สมมุติว่าคุณผู้ชมยังไม่มองไม่ออกแล้วกัน
ว่ามันคือตัวอะไรขับรถไปเฮ้ยตัวอะไรคันคานมาตะคุ่มตะคุ่ม
ไปดูซิว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้จะทำยังไงต่อ
เลอเลย อุ้ยยังใหญ่ แต่นี่เอาจริงนะคือคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกว่า
จะพิมพ์ว่าตัวเงินตัวทองแล้วถ้าไม่มีตัวหนังสือ

คิดว่าจะมีจราเข้อยู่กลางถนน
เราก็เคยเห็นขับรถไปตัวเงินตัวทองนอนขวาง
อย่างมากก็งูใช่ไหมอะไรแบบนี้เฮ้ย
จราเข้คุณผู้ชมตัวเบอร์เลอร์เลย
นี่ฮะ
คนเขาถ่ายยังใหญ่แล้วมันก็ค่อยเดินลงน้ำไปนะฮะเนี่ย
ขับรถมาดีมาเจอเจ้าตัวนี้นอนอยู่กลางถนน
ท่ามกลางสายฝนก็เลยจอดถ่ายคลิปกัน
มันก็ตกใจก็ลงไปคูน้ำข้างทาง
อันนี้คือถนนเส้นทางเข้าวัดสมานรัตนาราม
คุณผู้ชมคือวัดนี้เขาจะมีองค์พระพิคเนตองค์สีชมพู

เขาก็เลยแจ้งนะจอดปุ๊บแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับ
เพราะอะไรเห็นไหมมันมีบ้านคนมันมีร้านค้า
คือตอนกลางวันเส้นนี้คนเยอะมากครับ
แต่นี่คือตอนกลางคืนแล้วมันอยู่ในบ่อน้ำบ่อนี้ครับ
แต่พอกู้ภัยมายังจับมันไม่ได้
เพราะฝนตกแล้วมืดก็เดี๋ยววันนี้แหละเนี่ย
ตอนนี้น่าจะคงวางแผนในการจับกันอยู่

เพราะมันอาจจะเข้าบ้านคนก็ได้นะฮะ
นี่คุณผู้ชมล้อมจับกันอยู่สุดท้าย
นี่ครับตีสี่จับได้แล้ว
สงสารโดนเอามือไพ่หลัง มัดปากแบบนี้
ฮิ้วกันขึ้นรถกู้ภัยกันไป

จับได้ตอนตีสี่ที่ผ่านมา ใช่

ไปดูปรากฏว่าประมงจังหวัดฉะเชิงเซา
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายพี่เบิ้มตัวนี้ค่ะ

และพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดชนบุรีต่อไปด้วย
ครับพักเถอะคำถามคือออกมาจากไหนอะ
ประมงจังหวัดฉะเชิงเซาคุณคนึง
เขาบอกว่าจราเข้ตัวนี้คำว่าน่าจะ
คือน่าจะเป็นลูกหลานของจราเข้ที่อยู่ในฟาร์ม

ห้าสี่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำท่วมปีอะไรนะ ห้าสี่

คือมันหลุดมาตั้งแต่ปีห้าสี่
จนมันอยู่ออกมาเกือบเกือบสิบปีเหมือนกันนะ

เพราะอายุมันประมาณสี่ปีแล้วคุณ

คือแปลว่าตอนห้าสี่มันอาจจะมีหลุดมา

พอหลุดมาปุ๊บมันก็ขยายพันธุ์แพร่พัน
คือตอนห้าสี่หลุดมามันเป็นตัวพ่อตัวแม่แหละ
อาจจะเป็นตัวปู่ตัวย่าตัวตาตัวยายก็ได้

แล้วเชื่อแบบนี้ว่าน่าจะมีจราเข้
อยู่ในแม่น้ำบางประกง

ก็เลยต้องฝากเตือนชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำบางประกง
สังเกตให้ดีความเคลื่อนไหวให้ดี

มันคือตัวเงินตัวทองหรือว่าจราเข้
ซึ่งอาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่หรือว่าเป็นปู่ย่าตายายมันก็ได้
แล้วความยาวความใหญ่มันจะใหญ่และยาวมากกว่านี้นะครับ

ค่ะ โอ้ย โอ้โห
ถ้าเกิดเจอนี่คือก็วิ่งหนีเหมือนกันนะ เออ